ไปติดตามบรรยากาศพิธีพระราชทานเพลิงศพของศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้า
คุณอาสุเทพวงกำแหงกันนะคะ
ที่ได้เสียชีวิตด้วยโรคชราเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ที่บ้านพักซอยปรีดีพนมยงค์ สี่สิบสอง ค่ะ
โดยเมื่อวานนี้นะคะเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
มีพิธีพระราชทานเพลิงศพที่วัดธาตุทองพระอารามหลวง
โดยบรรยากาศในพิธีพระราชทานเพลิงศพเมื่อวานนี้
เพื่อนศิลปินระดับตำนานต่างเดินทางมาร่วมไว้อาลัย
คุณอาสุเทพเป็นครั้งสุดท้ายจำนวนมาก
อาทิชรินนันทนาครและภรรยาเพชรราชวราช
คุณวินัยพันธุรักษ์และดาวใจภัยจิตเป็นต้น

ก็ได้ร่วมเป่าขลุยบันเลงเพลงไปพร้อมกับอาจารย์นวรัฐพงษ์ภัยบูลย์
เป็นตัวแทนอ่านบทกลอนถึงคุณอาสุเทพเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ

วาทะ รงวงสวรรค์ สันวจี
เสียงขยี้แพรไหมในฟองเบียร์
ทางด้านภรรยาผุศดีวงกำแหงนะคะ
ได้เปิดใจถึงสามีเป็นครั้งสุดท้าย
สัมผัสได้ว่าสามียังอยู่ใกล้

จะเตรียมนำกระดูกของสามีไปลอยอังคาร
พร้อมจัดเก็บไว้บางส่วนค่ะ
มีความรู้สึกว่าท่านต้องตามเราไปไหนตอนไหน

บ้านใส่เสื้อยืดคอกลมสีขาวค่ะ

ขยี้ตาเลยว่าเห็นเมื่อกี้

บันเทิงไทยรัฐต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว